บอกเลยปีนี้หมอลำฟีเวอร์จริงงานไหนงานนั้นเต้นหน้าห้านตีกันยับด้วย
คราวนี้บอกเลยหน้าเวทีหมอลำเดือดคุณผู้ชมสาวสองนี่นะ
เขาก็ขึ้นไปสนุกสนานอยู่บนเวทีปรากฏว่าล่างเวทีเนี่ยมีหนุ่ม
อยากจะจับมือนักร้องหมอลำบนเวทีไม่ได้จับหงุดหงิดสาวสองลากลงมาตีกันด้วย
ไปดูเหตุชุลมุนนี้กันหน่อยค่ะ
อีลาเนี่ยอีลานี่ก็ไปซื้อเหล่าได้ล่ะเด้อ อ่า น้องได้

ความวุ่นวายบ่ครับพี่น้องกันนั่งกันนั่ง

เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเพศเพศไหนอะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวเลย
แต่ว่านี่เป็นการทะเลาะวิวาสเนี่ยเห็นน้องบนเวทีไหม
น้องเขาก็เป็นแบบเด็กตุ้งติ้งตุ้งติ้งแหละนะคะก็สนุกสนานกับงานหมอลำ
ก็ขึ้นไปเต้นจอยอยู่บนเวทีปรากฏว่านักร้องหมอลำเนี่ย
เขาก็คุยเล่นกับคุณน้องคนนี้อยู่ใช่ไหมปรากฏว่าแฟนแฟน
เอฟซีหมอลำข้างล่างเนี่ยเขาอยากจะจับมือกับ นักร้องบ้างอะไรบ้างนะคะอันนี้
นักร้องไม่ทันได้สนใจเขาไงคุณพี่ข้างล่างโมโหกระชาก
น้องบนเวทีลงมาแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะคลิปเนี่ยมันเกิดหน้าเวทีหมอลำซิ่ง
ที่อำเภอมัจจาคีรีขอนแก่นค่ะตามที่เล่าให้ฟังเลยคุณผู้ชม
น้องเขาก็เต้นสนุกสนานกับนักร้องบนเวทีโดนกระชากแรงลงมาแบบนั้นเลยนะคะ
ก็ชายคนดังกล่าวเขาโมโหก็พานไปดึงน้องที่เต้นกันสนุกสนานอยู่บนเวทีตกร่วงลงมา
สร้างความไม่พอใจให้กับอะไรสาวสองรุ่นพี่อยู่ข้างล่างเขาพูดอะไรคุณผู้ชมได้ยินไหม
ทำลูกสาวเขาทำไม ฉันเลือกเกิดได้ไหมล่ะถ้าฉันเลือกเกิดได้ฉันก็เป็นผู้หญิงแล้วนะฮะ โอ้
นี่แหละค่ะแล้วปรากฏว่าพี่สาวสองด้านล่างเวทีเขาก็ต้องปกป้องรุ่นน้องเขานะ
ฝั่งพี่ผู้ชายหน้าเวทีก็ไม่พอใจอ้าวงั้นได้มีพวกใช่ไหม
ฝั่งพี่ก็มีพวกเหมือนกันตามผู้ชายกันมาอีกสิบกว่าคน
รุมทำร้ายสาวสองกันแบบสะบักสะบอมคุณผู้ชมทีมข่าวติดต่อไปขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากคนโพสต์คลิปค่ะ
ชื่อว่านายธกฤษนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี คุณธกฤษเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งแล้วนะหมอลำจะเลิกแล้วอะสิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองบัวเย็นเนี่ยเขาจ้างหมอลำคณะนี้มาเล่นในงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับหรือว่าบรรพบุรุษ
ชาวอีสานเรียกว่าเป็นประเพณีงานบุญแจกข้าวคุณผู้ชมจริงเป็นงานที่ดีนะ ครับ
แล้วน้องโบ๊ทเนี่ยเจ้าของฉายาตัวตึงสายแดนเนี่ยคนในพื้นที่รู้จักกันดีน้องโบ๊ทตัวตึงสายแดนคือน้องตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยที่ขึ้นไปเต้นกับหมอลำ
เขาเนี่ยนะมีเวทีหมอลำงานไหนงานนั้นขึ้นไปเต้นแบบนี้เป็นประจำชาวบ้านคุ้นตากันดีอยู่แล้ว ครับ
ก็กลายเป็นว่าบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายค่ะ
ก็บาดเจ็บจริงก็เป็นน้องน้องที่โดนกระชากลงมานั่นแหละครับ
น้องก็คือเขาไม่ได้ตั้งหลักใช่ไหมครับ

หัวเข่าก็คือกระแทกพื้นก็เข่าเคล็ด
แล้วก็ไอ้ตรงขาก็เป็นแผลไม่รู้ว่าโดนโดนอะไร
ที่ที่โดนลุมอะครับก็ก็โดนลุมเลยประมาณสิบยี่สิบคนนะครับ อืมส่วน
เรื่องคลิปที่เขานำมาโพสต์เนี่ยเขาบอกอะไรสงสารกลุ่มสาวสองแก๊งนี้
คือแก๊งนี้เขาก็มาสร้างสีสันเฮฮาไม่ได้ทำใครเดือดร้อนแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
หากว่าคุณพี่เขาไม่ชอบหรือว่าเกลียดสาวสองเนี่ยบอกกันดีก็ได้
ไม่ควรมารุมตีรุมกระทืบจนเขาบาดเจ็บแบบนี้
ถ้าพูดเรื่องลักษณะกายภาพเขาก็สู้คุณไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วนี่คุณมีเป็นสิบคนไปรุมเขานะคุณผู้ชมนะ